สลัดคาบนางร้ายขอเป็นนางเอกบ้างในละครพีเรียสนะคะ
แต่เจ้าตัวก็แอบเครียดนะเพราะว่าอะไรกลัวทำไม่ได้ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดนะอาศัยลูกฮึดค่ะกลับมาลุยถ่ายละครลูกกรุงต่อ
แต่แง้มว่าบทนางอิจฉาแซ่บเออก็มีอยู่นะก็มีให้ได้เห็นอยู่
ส่วนถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอคนนี้ค่ะบอกเลยว่ายังโสด
แต่ถ้าพูดถึงคนจีบก็พอมีบ้างตามภาษา
แต่ตอนนี้ค่ะขอเอาเวลาไปทุ่มกับการเปิดร้านติดขนตาที่ทองหล่อก่อนนะคะ

ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก
ร้านต่อขนตาโอเคโอเคเลย
ก็เรื่อยเลยค่ะตอนนี้คือลูกค้าค่อนข้างแบบเริ่มมามั่นคงขึ้นเรื่อย
อาจจะรอสาขาแรกคืนทุนก่อนนะคะ
แล้วก็ปล่อยให้แบบว่าธุรกิจมันรันตัวเองได้ในระดับหนึ่ง

เขาสถิติแล้วคนตอบเสียงสูงแบบนี้นะ

ก็จะมีหนุ่มมาจีบบ้างนะคะ
ก็ถ้าใครอยากติดขนตานี่แวะไปเลยปรึกษาแถวทองหล่อ
ได้จะได้แบบลืมตาทีสะพรึงกันทั้งโลกเลยนะคะ